คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
ดีใจที่ระยะหลังๆมีหลายคนบอกว่าฟังพอดแคสต์ทุกอาทิตย์เลยนะคะ
ชอบมากเลยค่ะแม้ว่าหนูจะไม่ได้มีปัญหาความรัก
ยินดีค่ะไม่มีปัญหาความรักน่ะดีแล้ว
แต่อย่างน้อยการเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนอื่น
ก็ถือว่าเป็นการเก็บเอาแนวคิดเก็บเอาวิธีคิดเอาไว้ใช้กับ
ตัวเองเหมือนติดอาวุธไว้ก่อนไม่รู้ว่าจะได้เอาใช้ในเรื่อง
อะไรแต่อย่างน้อยมันคือสิ่งที่ทำให้เรารอดปลอดภัยจากทุก
อย่างที่เรากำลังจะเจอหรือถ้าไม่เจอเลยจะเป็นเรื่องดีมาก
นะคะ พูดเสมอค่ะ รักเขามากแค่ไหน ยังไงรักตัวเองให้ได้
ครึ่งหนึ่งที่รักเขาเราก็รอดแล้วเพียงแต่ตอนยังไม่มีความ
รักหรือยังไม่มีแฟน รักตัวเองมากเลยค่ะ แต่พอเริ่มมี
ความรักปั๊บเอ๊ะทำไมความรักตัวเองมันจะค่อยๆถอยลง แบบนั้น
จริงๆแล้วลองสังเกตนะคะบางคนเรียกแฟนตัวเองตัวเองเอ้าทำไม
ผลักความเป็นตัวเองไปให้เขา แล้วเวลาเรียกตัวเองเรียก
ว่าอะไรคะเขาค่ะเขาตัวเองกับเขาตัวเองรักเขาหรือ
เปล่า อยู่ๆเนาะตอนที่เรามีความรักเราผลักความเป็นตัว
เองไปให้อีกคนนึงแล้วดันเรียกตัวเองว่าเขาอย่างนั้น
เขาอย่างนี้ก็เข้าใจค่ะมันเป็นมันเป็นคำล้อเล่นล้อเล่นแต่
มันก็ทำให้เรานึกได้เหมือนกันนะว่านั่นสิเวลามีความ
รักหลายคนมักจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองลองมาดู
คำถามในวันนี้ค่ะ มีความน่าเห็นใจ และ มีความเรียก
ว่าอะไรดีนะ เข้าใจของของคำว่ารักอะนะคะ ว่ามันมี
อิทธิฤทธิ์ขนาดไหนแต่ที่สุดแล้วจะรักเขามากขนาดไหน
ก็ตามบางเรื่องควรทำเพื่อความรักตัวเองด้วยนะคะคำ
ถามของน้องโมดค่ะ สวัสดีครับพี่อ้อย ก่อนอื่นผม
ขอบคุณพี่อ้อยนะที่คอยให้คำปรึกษาทำให้หลายคนพ้นทุกข์และมักมีคำแนะนำดีๆเสมอ
วันนี้เจอกับตัวเองบ้างแล้วครับ ผมชื่อโมด อายุ สามสิบสอง
ทำงานเป็นพนักงานประจำบริษัทแห่งหนึ่ง วันนี้มีเรื่องปรึกษาพี่อ้อย
หวังว่าพี่อ้อยจะช่วยผมหาทางออกนะ เข้าเรื่องเลย
ประมาณสามปีที่แล้ว ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
คุยกันผ่านสังคมออนไลน์ สมมุติว่าเธอชื่อแก้ว
แก้วกับผมเจอกันในโลกโซเชียล เธอเป็นคนน่ารักมาก
ก็เลยทักข้อความไปหาเธอเพราะอยากทำความรู้จัก
แต่เธอไม่ได้ตอบผมทันทีนะผมใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะได้คุยกับเธอ
จนเธอตอบผมกลับมาวันนั้นผมดีใจเหลือเกิน
หลังจากนั้นคุยกันได้สักพักก็นัดเจอกัน
ทำความรู้จักกันมากขึ้นไปไหนมาไหนด้วยกัน
นัดเจอนัดกินข้าวกันบ่อยๆชวนดูหนังฟังเพลงเที่ยวกลางคืน
แล้ววันหนึ่งหลังจากคบกันมาสักพักใหญ่ๆ
ผมก็เลยขอเธอเป็นแฟน เธอเองก็ยังไม่ได้ตอบตกลงผมในวันนั้น
แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ เราสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้น
จนวันหนึ่งออกไปเที่ยวกลางคืนกัน ขากลับเมาทั้งคู่
แล้วเธอก็มานอนห้องผม คืนนั้นเราเกินเลยกัน
รุ่งเช้าเธอตื่นก่อนแล้วหายไปเลย
ผมรู้สึกว่าเธอโกรธผมหรือเปล่าเธอหายไปหลายวันเหมือนกันนะครับ
พยายามติดต่อเธอทุกช่องทาง ทั้งทางโทรศัพท์ออนไลน์
แต่เธอไม่ตอบผมเลย ผมก็กังวลใจมากเหลือเกิน
เลยไปดักรอที่คอนโดของเธอ ซึ่งก็ได้เจอกัน
เธอดูเหมือนว่าพยายามหลบหน้า ก็เลยขอคุยกับเธอตัวต่อตัวว่า
ตกลงคืออะไร เธอบอกว่าขอเวลาหนึ่งอาทิตย์ ในช่วง
หนึ่งอาทิตย์นั้นผมกระวนกระวายมากจนถึงวันที่เรานัด
คุยกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ วันที่เรา
เจอกัน ผมถามเธอว่าโกรธผมเหรอ เธอบอกว่าเธอไม่ได้
โกรธแต่ทำตัวไม่ถูกก็เลยขอเวลาทำใจพักหนึ่งตอนนี้
เธอโอเคแล้วผมเลยถามเธอว่างั้นเราเป็นแฟนกันได้ไหม เธอก็
ไม่ตอบ แค่พยักหน้า ซึ่งแค่พยักหน้าผมก็ดีใจมาก
แล้ว หลังจากนั้นผมก็ดูแลเธออย่างดี เกือบสองปี พี่อ้อยคิด
ว่าไม่มีอะไรสิครับ เพราะทุกอย่างดูราบรื่นดี ผมก็
คิดเหมือนพี่อ้อยเหมือนกัน จนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา มี direct
ของผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาหาผมเขาบอกว่า เขาเนี่ยเป็น
สามีของแก้ว ผมเนี่ยใจหายวูบเลย งงไปหมดว่าเกิด
อะไรขึ้นกันแน่เขาบอกว่าเขาอยู่ต่างประเทศในระหว่าง
ที่มีสถานการณ์โควิดก็เลยไม่ได้กลับเมืองไทยไม่ได้
กลับมาสี่ปีละผมเหมือนคนใจสลายแต่ก็ยังไม่ได้เชื่อ
เขาในทันทีผมคุยกับเขาจนแบบคุยกันยาวมากเขาเพิ่ง
กลับมาเมืองไทยได้สามอาทิตย์ ผมก็นั่งสตันไปหลายชั่วโมง
คิดอะไรไม่ออกมันตื้อในหัวไปหมด คิดอยู่นานว่านี่
ผมถูกหลอกเหรอ คิดอยู่นานว่าผมจะถามแก้วดีไหม
โมดเรื่องแบบนี้ต้องถามแล้วลูกจนผมรวบรวมความกล้า
โทรหาแก้ว ผมถามเธอว่าผู้ชายคนนี้ใคร สิ่งที่ผม
ไม่อยากได้ยินก็ดังขึ้นแก้วร้องไห้ออกมาครับผมช็อก
มากครับพี่อ้อยอยู่ดีๆผมก็กลายเป็นชู้กับภรรยาชาว
บ้าน ซึ่งเธอมีสามีแล้ว พี่อ้อยช่วยผมหาทางออกจาก
จุดนี้หน่อย ผมจมกับปัญหานี้มากๆหวังว่าพี่อ้อย
จะช่วยน้องคนนี้นะครับขอบคุณมาก ยินดีค่ะโมดค่ะแต่
ในสิ่งอื่นใดก็ตามทีตอนเนี้ยน้องต้องมีสตินะ ตอนเรา
ไม่รู้ถือว่าไม่ผิดแต่ตอนนี้รู้แล้วเราไม่สามารถ
เดินหน้าต่อแบบที่รู้สึกผิดแต่ไม่คิดทำอะไรต่อให้มันถูก
ได้อีกแล้ว คือถ้าพี่มองแบบเข้าข้างน้องหน่อยพี่ว่าน้อง
ไม่ได้ผิดอะไรนะก็ไม่รู้นี่นาว่ามีเจ้าของแล้วคือเหมือน
ถูกหลอกมาให้เป็นมือที่สามแต่เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นน้อง
จะรักแค่ไหนก็ตาม เราไม่ใช้สติไม่ได้จริงๆค่ะ ผู้หญิง
คนหนึ่งทรยศสามีมามีอะไรกับเรา มาอยู่ที่น้องมองมุมไหน
บางคนนี่มองแบบโรแมนติกไซส์อย่างเดียวเลย โอ้ยมันเป็นเรื่องที่ดี
มากนะพี่ดูสิเธอรักเรามากถึงขั้นนอกใจสามีเชียวนะเดี๋ยว
ค่ะ คิดแบบนั้นไม่ได้ แต่ถ้ามองตามหลักความเป็นจริงและเบิก
ตามองกว้างๆเธอคือผู้หญิงคนหนึ่งที่สามีเผลอเลยไปเจอ
กับใครต่อใคร มาก่อนมาหลัง มันไม่สำคัญเท่าอย่าคบซ้อนมัน
แค่นั้นจริงๆค่ะ จะเลือกสามีก็ได้หรืออาจจะเลือกโมดก็ได้
นะแต่ต้องทำทุกอย่างให้ชัดเจน นะคะรักเราแค่ไหนเชียว
มีเราคนเดียวเขายังทำไม่ได้เลย สามีเขาก็มี ถ้าไม่รัก
สามีมากพอจะซื่อสัตย์ ก็ให้เขาไปจัดการความสัมพันธ์ให้
จบค่ะ ไม่เกี่ยวกับว่าเราต้องถอยไหมหรืออะไรนะคะ แต่
พี่แค่ตอนเนี้ยถอยน้องก็ยังถอยไม่ค่อยไหวหรอก
ในที่สุดแล้วลองมองเรื่องนี้อย่างทบทวน วิเคราะห์ พิจารณา
เธอทำหน้าที่คนตรงกลางแบบนี้ไม่ได้
คนนั้นก็อยากมี คนนี้ก็ไม่อยากเสียไป ไม่ได้ค่ะ
รักใครเรายังซื่อสัตย์เลยอะ

มีใครมีความสุขบ้างในความสัมพันธ์นี้คะ สามีเธอคนนั้นก็เจ็บปวดไม่แพ้เรา
หรือแม้แต่ตัวโมดเองโดนหลอกมาเท่าจำนวนปีที่คบกันนั่นแหละ
หลอกคนนั้นที หลอกคนนี้ที ผู้หญิงดีๆเขาไม่ทำแบบนี้กันนะคะ
คือพี่พูดคำนี้พี่ไม่ได้ชิงตัดสินน้องผู้หญิงคนนั้นไปก่อนนะ
แต่อย่างน้อยไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกับสามี
วิธีการดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ มันไม่แฟร์กับอีกฝ่ายอะค่ะ
ทำอะไรไม่ถูกให้เลือกทำสิ่งที่ถูกต้องไว้ก่อน
ต่อให้เสียใจแค่ไหนนะ เราต้องให้เกียรติตัวเอง
ถ้าเธอรักเราจริง ทำไมทิ้งให้เราเป็นแค่ชู้
ถ้าไม่รู้ถือว่าไม่ผิดหรอ ไม่ได้สิคะ
น้องเขารู้ทั้งรู้ พอจับได้ค่อยมาร้องไห้ร้องห่ม
ทิ้งให้เราจมกับความรักที่เราคิดเอาเองว่ามันดีมาสองปีนะ
เราคิดมาเสมอว่า เอ้ย เราเจอคนที่ดี ต่อให้เจอกันผ่านแอปหาคู่
บางคนเนี่ยแทบจะฟันธงนะคะว่าเจอผ่านแอปหาคู่
แหมยากจังเลยอะจะเจอคนจริงใจไหมพี่ก็ไม่อยากรู้สึกว่า
เราต้องตัดสินขนาดนั้นเพราะมีเยอะนะคะที่เขาเจอความรักดีๆผ่านแอปหาคู่
แต่อันเนี้ยเหมือนน้องผู้หญิงเขารู้ทั้งรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
แต่เขายังปล่อยให้ทุกอย่างเดินหน้าต่อ อย่างที่พี่อ้อยบอก
ผู้ชายคนนั้นที่เป็นสามี กลับเมืองไทยไม่ได้ตั้งสี่ปี
ระหว่างนั้น ภรรยาที่ดีควรสื่อสารกัน
ควรรักษาความรักระยะไกลให้ดีหรือถ้าไม่รักก็บอกเลิกให้จบ
อย่าคบซ้อนมันคือแค่นี้จริงๆและที่สุดแล้วนะคะ
พี่ก็อยากเชียร์ให้โมดเลือกความถูกต้องนะ อย่างน้อย
เราจะได้ภูมิใจที่ไม่ได้แย่งคนของใคร หลอกให้ทำผิด
ไม่ถือว่าผิดอะ แต่ถ้ารู้แล้วว่าตอนนี้มันผิด
ยังต้องคิดทำอะไรต่อให้มันถูก สร้างความภาคภูมิใจให้ตัวเองค่ะ
หรือถ้าทั้งหมดนะคะ น้องผู้หญิงคนนั้น
รักโมดมากจนอยากทำให้ทุกอย่างถูกต้องให้เขาไปจัดการความสัมพันธ์ทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
ไม่รักก็บอกไม่ต้องไปหลอกว่ารักคบทีละคนจบทีละคน
ไม่ใช่ทำตัวเป็นเหมือนแบบสับสนนะสับสน
จริงๆแค่คนเอาแต่ใจค่ะที่ไม่อยากทิ้งใครไปสักคน
จนวันนี้ความจริงตามหาเราเจอ ถ้าไหวนะ
น้องขอโทษสามีเขาสักนิดก็ดีนะคะ เราเข้าใจผิด
เราคิดว่าเธอโสดแล้วโดดเข้าไปสู่ความสัมพันธ์นี้
วันนี้สิ่งที่น้องควรเสียใจ ไม่ใช่แค่ว่า
ทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ แต่สิ่งที่น้องควรเสียใจคือ
ผู้หญิงที่เรารัก หลอกเราได้ขนาดนี้ได้ยังไง
นอกจากนั้นนะคะ ไม่มีอะไรให้เสียใจเลย
ความไว้ใจใช้ผิดคน รู้ความจริงวันนี้
ดีกว่าโดนเธอหลอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
หรือบางคนเราดูข่าวมาตั้งเยอะเนาะบางคนถูกทำร้ายจากสามีที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เรายังงงอยู่เลยว่ามาทำอะไรเราขนาดเนี้ย
มันเกิดจากอะไร เพิ่งมารู้วันนี้ว่า
เรายุ่งกับภรรยาของคนอื่นมาตั้งสองปี เราเข้าใจผิด
คิดว่าเราคือคนที่มาคนแรกคนเดียว
ใครจะรู้คะว่าเธอน่ะมาที่หลัง
และเราคือคนที่เพิ่งมาแย่งความรัก แย่งคนรักของคนอื่นเขา
อย่างไม่ได้ตั้งใจ แต่นั่นแหละค่ะ
เมื่อวันนี้มันมีความจริงเกิดขึ้นแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้แล้วนะ เพราะตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
คือความตั้งใจล้วนๆ พี่เข้าใจว่าน้องเสียใจนะคะ
ให้เวลากับตัวเอง แต่ในที่สุดเมื่อให้เวลากับตัวเองจบแล้ว
เราต้องแก้ปัญหา เพราะถ้าดูทรงผู้หญิงคนนั้น
ไม่ค่อยกล้าที่จะแก้ปัญหา พี่อ้อยพูดบ่อยๆค่ะ
แปลกดีที่เราไม่กล้าบอกเลิกแต่กล้านอกใจ
อันนี้คิดแทนก่อนนะ ถ้าบังเอิญว่าเธอคนนั้นกับผู้ชายคนนั้น
มีปัญหากันจริงๆ ทำไมถึงไม่เคลียร์ให้จบ
ทำไมใช้วิธีการคบซ้อน คนที่แย่ที่สุดคือเรา
เข้ามาคบซ้อนกับเขาถูกหลอกให้เป็นมือที่สาม
ถูกหลอกว่านี่คือความรักที่ดีรู้ตัวอีกที

วันนี้ให้เวลากับความเสียใจแต่ต้องลุกขึ้นมาแก้ปัญหา
เพราะเรื่องแบบนี้ยิ่งนานไป
ยิ่งแย่ แย่กับทุกฝ่าย

ทำไมต้องมารอเหลือเวลาเหลือๆของเขากับสามี และที่สำคัญทั้งหมดคือการหลอกลวงค่ะ
เวลาที่ใครก็ตามที่หลอกเรา ต่อให้เขาจะมีสารพัดเหตุผลเช่น
ไม่อยากบอกความจริงกลัวจะเสียเราไป ฟังดูแล้วมีค่าอีกแล้วนะ
แต่ทั้งหมดหลอกคือหลอก และการหลอกคือการคิดว่าเราคือคนโง่คนหนึ่งที่หลอกได้
ไม่ต้องไปบอกเขาหรอก สามีเขาอยู่ต่างประเทศ เราไม่รู้หรอก
ไม่ได้สิ คนเรารักกันต้องให้เกียรติกัน และเมื่อวันนี้เขาไม่ให้เกียรติเรา
เราต้องให้เกียรติตัวเอง เอาใจช่วยนะคะโมด พี่มีความรู้สึกว่าวันนี้
ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นพี่ไม่สามารถไปเยียวยาความเจ็บปวดของน้องได้
แค่ให้น้องใช้สติ ในการไตร่ตรอง ไม่ได้ใช้แค่ใจในการรับรู้ความเจ็บแต่เพียงอย่างเดียว
ใจยังเสียใจได้นะ แต่เราต้องใช้หัวใช้สติในการคิดแล้วว่า
คนคนนี้ควรค่าให้น้องเสียใจนานแค่ไหน คนคนนี้ควรค่าให้น้องไว้อาลัยนานแค่ไหน
เพราะทั้งหมดคือการหลอกและหลอกน้องมาสองปี เผื่อจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนนะคะ
พี่อ้อยว่าแอปหาคู่เล่นได้ไหมเล่นได้ แต่ต้องจิตแกร่งพอนะ ที่เราจะมีวิจารณญาณมากพอ
หลายๆครั้งใครเอาใจลงไปเล่นก่อนเจ็บก่อนหลายๆครั้งสติยังตามมากำกับหัวใจไม่ทัน
แต่รักไปแล้วว่าทำยังไงได้ รักแล้วก็เลิกได้ค่ะ อย่ามัวแต่รักเขาจนไม่รักในตัวเรา
เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ